สนับสนุนโดยดีนี่ผลิตภัณ
ล้างขวดนมเด็กยอดขายอันดับหนึ่งขจัดคราบ

มาตรฐานฟู้ดเกรด สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่

คนไปแห่กันอยู่ตรงเยาวราชกันเต็มไปหมดเลยนะคะตอนนี้ต้องบอกเลย

ข่าวที่ เรื่องนี้เป็นอยู่บนข่าวแรกของทุกวันนะฮะ

เหตุไม่ฟ้องบอสอยู่วิทยาก็ชี้ว่าคดีสั่งฟ้องไม่ได้แล้ว
วันนี้นายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
เปิดเผยถึงกรอบของการประชุมนัดแรกในการตรวจสอบการพิจารณาสั่งคดีของอัยการพิเศษอาญากรุงเทพใต้
หลังสั่งไม่ฟ้องบอสอยู่วิทยาว่าจะมีการพิจารณาในสามประเด็นหลักก็คือ หนึ่ง
คำสั่งดังกล่าวชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
เป็นไปตามระเบียบกระบวนการหรือไม่
มีเหตุและผลอย่างไรที่พิจารณาสั่งไม่ฟ้อง
โดยอายการสูงสุดเนี่ยมีกรอบการทำงานให้เจ็ดวัน

ส่วนกรณีที่สังคมมีการตั้งข้อสังเกตต่างๆเนี่ยนะคะว่า
มีพยานบุคคลสองลายที่ทำให้อายการเชื่อว่า
คดีนี้เป็นความผิดฐานประมาทร่วม

ว่าจะมีการนำความคิดเห็นหรือว่าข้อมูลต่าง

มาเป็นประเด็นในการพิจารณาหรือไม่

นายประยุทธ์นะท่านท่านรองโฆษกเนี่ยก็ยังกล่าวอีกว่า
กรณีที่อายการและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องตรงกัน
จะสามารถรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาได้อีกหรือไม่
ก็บอกว่ายังเร็วเกินไปที่จะสรุปประเด็นนี้
ขอให้คณะได้ทำการตรวจสอบสำนวนทั้งหมดก่อน

หากความเห็นสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาด
อัยการก็ไม่สามารถสั่งฟ้องคดีได้ ใช่

ยื่นฟ้องต่อสารเองโดยไม่ไม่ผ่านอายการนะฮะ
เพราะว่าเป็นคดีอาญาที่ไม่สามารถยอมความกันได้
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เสียหายคือคนตายนั่นเอง
ก็คือ ทาง ญาติผู้เสียหายก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ ด้าน เนี้ยไม่

ต้องญาติเขา ต้องญาติผู้เสียหายว่าจะลื้อฟื้น
เรียกว่าญาติลำดับหนึ่งคือต้องเป็นญาติใกล้
ทางด้านตำรวจเอกสัตวัฒน์หิรัญบูรณะที่ปรึกษาพิเศษตำรวจ
ก็เปิดเผยว่ากรณีที่ผบตรมีคำสั่งให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของราชการตำรวจว่า
แม้จะยังไม่เห็นคำสั่งดังกล่าวอย่างเป็นทางการนะ
แต่ก็ได้นัดหมายให้คณะกรรมการเนี่ย
ซึ่งคณะกรรมการที่ร่วมพิจารณานี้จะเป็นผู้
ที่มีความเกี่ยวข้องในด้านต่างเช่นเจรตำรวจ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้บัญชาการตำรวจนครบาลห้าอันนี้ซ้ายตรงเลย

รายละเอียดที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เนี่ยต้องรอให้การหารือที่ประชุมเนี่ยเรียบร้อยก่อน
แต่ยืนยันว่าเมื่อเข้าสู่ที่ประชุมแล้วจะเร่งพิจารณาข้อเท็จจริงทันที

ให้ได้ตามกรอบเวลาที่กำหนดไว้
ตอนนี้ก็เป็นหลักฐานอะไรต่างแต่
ที่ไม่เห็นคือสำนวนไม่มีทางที่ใครจะได้เห็นเนอะ
ไม่มีใคร ไม่มีทาง ก็ไม่
เพราะไม่ใช่ที่เราจะไปดูได้

เรื่องมันจะฟื้นขึ้นมาอีกก็คือทางญาติญาติเขาเนี่ย

อายการที่สุดแล้วถูกสั่งไม่ฟ้องไปแล้ว
ถ้าสมมุติเอาจริงอายการเนี่ยมันถึงที่สุดแล้วถูกต้องไหมฮะ

ที่จริงก็ไม่ควรจะใช่ไหมล่ะ
ก็ต้องดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
นะฮะเพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นค่อนข้างจะเป็นกระแสทั้งโลกออนไลน์ หมดเลย

เกี่ยวกับเรื่องนี้คือคนพูดถึงกันเยอะมากจริง

ที่แบบบางคนบอกว่าไม่ล่ะฉันจะแบรนด์แล้ว
ฉันจะไม่กินอาหารหรือฉันจะไม่ใช้อะไรที่อยู่ในแบรนด์นี้แล้ว
เขาออกมา พูดแล้ว ทางทางเขาก็มีแบบจดหมายออกมาชี้แจงเรื่องว่าคุณบอสเอง
เขาไม่ได้อยู่ในกระบวนการบริหารอะไรต่างนานาในส่วนของ แบรนด์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเอาจริงนะตอนนี้ก็คือต้องดูกันต่อไป
เพราะว่ากระแสสังคมก็ค่อนข้างจะแรงพอสมควร

ก็บอกว่าเจ็ดอายการเนี่ยเขาก็มีการถกกันเหมือนกันว่า
ตกคดีเนี่ยสั่งฟ้องบอสเนี่ยคาดว่ามันต้องรออีกสัก
จ็ดวันพี่ สักเจ็ดวัน คือ ใช่ เจ็ดเหรอ เขาจะพิจารณากันสิบห้าเลยนะ
มันก็คือเริ่มแล้วนะเจ็ดอายการเขาถกคดีสั่งไม่ฟ้องบอสอยู่วิทยาเนี่ย
คาดว่ามันน่าจะสามารถจะสรุปได้ภายในเจ็ดวันนี้แหละ
คนไทยจะได้คำตอบเพื่ออะไรในเจ็ดวันนี้คนไทยจะรู้อะไร
เพื่อหาข้อเท็จจริงที่ยังตอบสังคมให้ได้ก่อน
อันดับ แรกคำตอบที่สังคมต้องการจะรู้ว่า อืม
จะต้องตอบให้ได้เพราะอะไร
เพราะว่ามันมีคำพูดว่าอะไรคุกมีไว้ขังคนจน
คำนั้นปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ
บอกว่าขอให้ทุกคนใจเย็นกันสักนิดนึง

อย่างที่บอกกันว่าที่สำนักงานอายการสูงสุด
ก็จะมีคณะทำงานเลยนะพี่
จะมีคณะทำงานตรวจสอบการพิจารณาคดีสั่ง
นะครับเอาง่ายจะเริ่มทำงานใหม่
แล้วก็ภายในเจ็ดวันเนี่ยเราก็จะรู้แล้วล่ะว่า

ว่าจะมีการลื้อฟื้นไหม
หรือจะมีการอะไรอย่างนี้ทั้งหมดทั้งมวลไหม

เขาบอกว่าสำหรับการกรอบของคณะทำงานเนี่ยได้มีการ
อย่างแรกจะต้องมีการเรียกสำนวนคดีดังกล่าว
จากสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้เนี่ย

โดยพิจารณาสั่งคดีดังกล่าวเนี่ยหนึ่ง
เป็นไปด้วยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า

สองเป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานอายการสูงสุดหรือเปล่า
สามเหตุผลในการสั่งคดีนั้น
มีเหตุและผลในการสั่งลื้อคดีนี้ได้ได้อย่างไร

แล้วก็คณะกรรมการเขาบอกภายในเจ็ดวันนี้แหละ

คณะทำงานก็จะเร่งดำเนินการตรวจสอบพิจารณา
สั่งคดีดังกล่าวเพื่อหาข้อเท็จจริง

เขาพูดแล้ววันนี้ยื่นกรอบมาเจ็ดวัน

อันนี้ทางตำรวจนะทางตำรวจ

สมมุติว่าไอ้คดีนี้มันจะเกิดขึ้นมาอีกได้ยังไง
จะต้องเอาสองพยานปากสองปาก
จะต้องกรณีพยานสองปากเนี่ยให้การนั้นจะนำข้อมูลเนี่ย
ไปสู่ที่ประชุมเพื่อพิจารณานะครับ
แล้วก็เพิ่มว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป
ก็ต้องติดตามข่าวนี้กันอย่างใกล้ชิดนะฮะ ทุกวัน

ในสังคมในภาพลักษณ์ของอายการของอะไร

ใจเย็นนะอย่าเพิ่งอะไร
เขาขอเวลาอีกเจ็ดวัน

เขาตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาแล้ว
นายกก็ไฟเขียวมาแล้วถูกต้องไหมครับ
นายกก็ไฟเขียวบอกเฮ้ยไม่ได้

เพราะฉะนั้นว่าสรุปว่าหากผลการตรวจสอบ

ก็จะลงโทษกับพนักงานอายการผู้สั่งคดี
หรือเปล่าก็ต้องทำงานพิจารณาคำตอบ

ให้รวบรวมมาแล้วก็ตั้งขึ้นมา

วันนี้ทอง

ตอนแรกที่เราพูดว่าจะไม่ถึงสามหมื่นไม่ถึงสาม
ไม่กล้าพูดคำนี้แล้ว หนูบอกแล้ว

แต่ก็วันนี้มันก็ตกไป ตกไปสี่ เมื่อวานเนี่ยสูง

ตอนแรกเราคิดว่าทองเนี่ยมันขึ้นจากว่าคนเรามั่น
ใจในสถานการณ์โควิดว่าเราเริ่มเจอเจอเออเจอเจอเซรั่มแล้วเจอเจอยาต้านแล้ววัคซีนวัคซีนแล้วเราเจอกันหมดแล้ว ปรากฏไม่ใช่นะฮะไอ้นั่นคือจุดเริ่มต้นของการทองขึ้น
ปรากฏว่าไอ้จุดทองขึ้นจริง

มีปัญหาระหว่างสหรัฐ

มีความตึงเครียดขึ้นมาเมื่อไหร่
สุดสหรัฐสั่งสั่ง
ปิดสถานกงสุลที่ประเทศจีนขอโทษนะที่สหรัฐสั่งให้ปิดสถานกงสุลของประเทศจีนที่อเมริกา
ที่ฮุสตันที่ฮุสตันก่อนปรากฏในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ทำไมทองมันถึงขึ้นเป็นประวัติศาสตร์ขนาดนั้น
เพราะว่าจีนตอบโต้สหรัฐด้วยการปิดสถานกงศูนย์ของสหรัฐอเมริกาที่เมืองเฉินตู
เหตุการณ์ทองอย่างนี้ไม่รู้ตอนนั้นเรายังเด็กเราอาจจะไม่เคยรู้จักทอง

เรารู้สึกว่าสถานการณ์โควิดของโลกกำลังจะดีขึ้น กำลังจะดีขึ้น
ปรากฏว่าเหตุผลที่ทองขึ้นจริงเมื่อวานนั้นน่ะ

เพราะว่ามหาอำนาจสองประเทศมีปัญหากันหนัก
อย่างแรกก็คือปิดสถานกงศูนย์กันก่อน

สักพักจีนตอบโต้ทันทีที่เมืองเฉินตูที่หมีแพนด้าเยอะ
เยอะนึกออกไหมฮะปิดกลับ
นั่นก็เลยทำให้ว่าทองเมื่อวานก็เลยขึ้นขึ้นขึ้นขึ้น
นี่ไงเขาบอกว่ามันมีโอกาสจะแตะไปถึงสามหมื่น

พวกเรายังมีความเชื่อว่าทองเป็นสิ่งที่เราจะเก็บไว้ได้

ถูกไหม เกิดในยาม พี่เหมียวมีเยอะสุดละทองอะ

เมื่อวานคุณบอสให้คนละเส้นเธอไม่ได้มาไง

โอ้โหเนี่ย จะจะให้
ต่อเมื่อพี่เมย์เอาน้องเขยเอาคนไปแนะนำตัว
ต้องพาไปแนะนำตัวเลย รับขวัญรับขวัญน้องเขย ปรากฏ
เราก็มาใกล้นะนายแพทย์กิจรัฐนะฮะหิรัน
แม่ทองสุกเราจะไปตามต่างจังหวัดตื่น

ไอ้แนวโน้มทิศทางราคาทองคำตลาดโลกตอนนี้
ต้องยอมรับคำนึงว่ามันคือขาขึ้นฮะ
มันขาขึ้นเขาบอกมันขาขึ้นไง
ซึ่งมันเป็นแนวต้านราคาสูงสุดในรอบเก้าปี
คุณอย่าลืมเมื่อปีที่แล้วทองมันตกไปถึงไม่ถึงสองหมื่นมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ หมื่นแปด หมื่นแปดหมื่นเก้า
ช่วงนั้นน่ะแต่มันขึ้นมาใช่ว่าคนไทยอาจจะตอนนั้นที่แบบเยาวราชแตกตอนโควิดจำได้ไหม
ไปปล่อยกันหมดแล้วตอนสองหมื่นสี่สองหมื่นห้าเพราะเราแม้กระทั่งนักวิเคราะห์ เสียดายไหมฮะต้องไหมฮะ

แบบโง่แล้วก็ไม่คิดว่าสถานการณ์ตึงเครียดมันจะค่อยมีค่อยมี
เพราะฉะนั้นเขาบอกเวลาคุณดูข่าวคุณดูความตึงเครียดสมมุติคุณจะเล่นทองคำจริงเนี่ย
คุณดูความตึงเครียดของโลกมันไปขนาดไหน
ถึงขั้นถ้ามีสงครามอะ อืม โอ้โหพี่ น่ามัน ต้องทะลุมากอันนี้ น่าจะ ขึ้นหนักเลยอะ

อันนี้มันสูงสุดในรอบสิบปีนะฮะ
แต่แนวต้านอย่างนี้มันเกิดขึ้นในรอบเก้าปี

ไอ้แนวต้านเนี่ยถัดไปจะไปอยู่ที่ไหนรู้ไหมฮะ
เราเวลาฟังข่าวต้องฟังว่า สองพัน เหรียญสหรัฐดอลลาร์ต่อออน อืม
แต่ในช่วงนี้มันปรับฐานสักระยะก่อน

เพราะว่าไม่แน่ใจว่าต่อจากนี้จะมีไหมอะไรอย่างนี้

กว่า คราวนี้แบบแล้วตกฮวบเลย

สี่ร้อยบ้างไหม วันนี้สี่ร้อยนะฮะ
ที่ราคาทองคำในประเทศไทย
เอาง่ายเราคิดถึงเราบ้านของเราเรียกเป็นบาท

มันก็คือบาทละประมาณ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ นะฮะ
ถึงเกือบสองหมื่นเก้าคือสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทเนี่ย
ราคาขยับขึ้นไปที่บาทละสามหมื่นบาทเนี่ย
เอาตรงประเทศไทยคุณฟังดีนะฮะ
แนวต้านระดับโลกมันถึง
เพราะมันเป็นออนถูกต้องไหมฮะ

Forex เนี่ยมันไอ้ Forex นี่มันเก็งเก็งค่าเงิน

เล่นทองเหมือนที่ไม่ได้มีทองมาถือ

มันทองออนไลน์อะไรประมาณคุยอย่างนั้น

เรื่องผู้ชายก็รู้เรื่องดาราก็รู้

เออจริงศัยศาสตร์อย่างเดียวที่รุ่ง

เขาบอกว่าคำถามที่วันนี้คนทั้งประเทศถามว่า
เอ้าบาทละสามหมื่นมันจะถึงไหม

เพราะว่าตอนนี้มันก็คงที่อยู่ประมาณช่วงนึง

วันนี้นั่งลองนั่งดูเนี่ยมันก็เหลือสองหมื่นแปดกว่าบาท

ถามว่ามันจะมีโอกาสใช้ถึงสามหมื่นไหม

ทองมันยังคงสแตนขึ้นขึ้นไปเรื่อย
ขึ้นไปเรื่อยอยู่ภายในหนึ่งเดือนหรือสี่อาทิตย์เนี่ย
อย่างไรก็ตามขอแนะนำนักลงทุนในช่วงนี้ว่า
ระวังนะ ระวังนะ

เวลาขึ้นบางทีอาจจะขึ้นไปวันเดียวอีกวันหนึ่งอาจจะลงแบบหนักหน่วงก็ได้นะพี่
ที่คนแบบว่าไม่กลัวกันแล้วโควิดเป็นเราเราก็ต้องรีบออกไปขายตอนนั้นเราบอกเออ
ตอนนั้นมันแค่ขึ้นสองหมื่นห้าพันกว่าเองจำได้ไหมล่ะ
ณวันนี้ขอเตือนฮะ ว่า พศนี้ อย่าไปตื่นเต้นเพราะว่า
กว่าที่เราจะได้กำไรเป็นแสนแสนล้านมันจะต้องลงทุนตั้งเท่าไหร่
ถูกต้องป่ะ เราไปซื้อบาทสองบาท ต้องซื้อเยอะมาก
มันได้กำไรหลักร้อยหลักพัน

วินาทีนี้ปลอดภัยที่สุดคือการมีนูน

เห็นไหมทอง ต้องอย่างนั้นฮะ
พศนี้วินาทีนี้มันต้องอย่างนั้น

ใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนเห็นไหมถามไอ้จ๊ะอาสยามสิ
คุณแม่คุณแม่หนูติดดอยเยอะเหลือเกิน

ไอ้จ๊ะเอาทั้งทองเอาทั้งเฟอร์เลยไอ้จ๊ะเอาหมด

หมดนาฬิกาตอนนั้นปาเต้ฟิลิปแพง
ขึ้นแล้วมันจะต้องขึ้นแบบว่าเป็นล้านล้านล้าน
ปรากฏไอ้จ๊ะก็ติดดอยเยอะ

ซึ่งเขาก็มีทรายมาบอกตั้งแต่โควิดมันมาแล้วนะว่าทองมันจะขึ้น

เขาบอกไปปลายปีหลังตุลาคมเนี่ย
ตอนแรกเขากักกันว่าประมาณสักตุลา
ไตรมาสสุดท้ายของปีทองมันจะขึ้น
แต่ปรากฏว่าสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา
ซึ่งเขาคือมหาอำนาจผู้คุมเศรษฐกิจโลกถูกต้องไหม
ทั้งคู่คือผู้อาหารนะผู้คุมเศรษฐกิจเรา

นี่นี่น้องชายรถเมย์เพิ่งกลับไปอเมริกากลับไปเรียนต่อแล้วค่ะ

ปรากฏกลับไปถึงบ้านเปิดเปิดรถอะโดนทุบรถ

เอาพวกเครื่องกองอากาศออกไปเอากล้องหน้ากระจกรถออกไป

คิดดูสิว่าแบบบางทีมันอะไรหลายอย่าง
ในโลกมันก็มีการเปลี่ยนไปบ้านไม่

ขออนุญาตบอกอีกครั้งนึงว่าตอนนี้เงินไทยแข็งตัว
ทองคำประเทศไทยทิศทางช่วงนี้มันยังจะขยับขึ้นอย่างนี้

จนถึงสิ้นปีมันมีความรุนแรงมากขึ้นด้วยซ้ำไป อืม

เงินไทย แข็งน่ากลัว แข็งตลอด

คือปกติฟิลกุ้งมันจะมีความแบบว่า วาว
ความวาวอะไรสักนิดนึงแต่คนนี้มันเป็นกลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันน่ะนะคะ
เรืองแสงสะท้อนออกมาจากตัวกุ้งเลย
เขาระบุบอกว่าเนี่ย อันนี้เลเวลนี้นะ
คือ ใช่ ซื้อซูชิมาเอ๊ะทำไมมันเรืองแสงอะครับ อันนี้พอปิดไฟใช่ไหม
ใครรู้บอกทีไม่กล้ากินเลย
เพราะว่าโพสต์นี้พอโพสต์ออกไปปุ๊บคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน เต็มไปหมด นี่ นี่นี่นี่
ปิดไฟปุ๊บเรืองแสงเลยชัดมาก
ล่าสุดค่ะรองศาสตราจารย์ดร เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ เหมือนนีออน
ก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เข้ามาตอบโพสต์ดังกล่าวบอกว่า
การที่ซูชิหน้ากุ้งดิบจะเรืองแสงได้
น่าจะมาจากการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์เรืองแสงที่กุ้ง

มากกว่าเรื่องของการใส่สารเคมีลงไป
เป็นเชื้อชนิดไหนมีอันตรายแค่ไหน
รวมไปถึงที่มาว่าเอ๊ะมีปัญหาในเรื่องของสุขลักษณะ
ในการผลิตหรือว่าการเก็บรักษาหรือไม่
ทั้งนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราพบลักษณะอาหารที่ผิดปกติแบบนี้เนี่ย

เพราะว่าอาจจะมีเชื้อจุลินทรีย์เรืองแสงก็ได้
ซึ่งอาจจะยังมีการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์อื่นที่ก่อโรคชนิดอื่นๆได้ด้วย

อาจจะเป็นท้องเสียอาหารเป็นพิษก็อาจจะเป็นไปได้
แล้วมันจะอยู่ในแสงแบบไหนถึงจะเห็นว่าเป็นสีสีสี
อันเมื่อกี้นี่ขนาดแสงแสงนีออนปกติก็ยังเห็นนะพี่

แม่ที่เหมือนปรากฏการณ์ที่เป็นพวกกุ้งหรือกั้งนะที่

อันนี้ไม่เห็นนะแต่พอเข้าที่มืดถึงจะเห็นนะ

อันนั้นแม่ แม่ตั้งเป็นแสง black light หรือเปล่ามันเรืองแสง วันเกิดเพื่อนฉันค่ะ

เพราะว่าบาร์โฮสที่แม่ไปมันจะเป็นแสงแนวนั้นไง

ใช่มันเป็นอย่างนี้เลยฉันเห็นกับตาเลย

บอกถ้าเป็นสีขาวมันจะมันจะเรืองแสงแต่ไม่เป็นสีฟ้า

อันนี้ฟ้าเหมือนสะท้อนมาจากในตัวมันเองเนอะ
เอาละฮะตอนนี้เกิดเหตุหลังคาตลาดนัดถล่มนะ

นครปฐมนะครับภายในตลาดนัดลาดประเขา
ตำบลบางแขมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
เบื้องต้นพบว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ได้รับบัตรเจ็บสี่คนนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเข้าไปดำเนินการตรวจสอบ

ใครมีญาติมีอะไรอยู่แถวนั้นลองโทรสิ
มีญาติญาติมีใครไปเดินตลาดนัดลาดประเขา
ที่อำเภอที่ตำบลบางแขมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมกัน

เบรกกันสักนิดนึงแท็กซี่หื่นมาอีกแล้ว
นะอืมสักครู่เดียวค่ะ สนับสนุนโดย Be Nice Love Me Peach Series ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า

ที่จะต้องนั่งแท็กซี่กันบ้างนะคะ

เป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับสาวที่จะใช้แท็กซี่

เขาโพสต์เรื่องราวของตัวเองผ่านทางเฟซบุ๊ก

พูดคืนกามแบบใส่ตัวเองทั้งนั้นเลย
เขาบอกว่าตั้งแต่นั่งแท็กซี่มาทั้งชีวิตเนี่ย

มีคนมาพูดเรื่องแบบสกปรกใส่บ้างนิดหน่อย

เขานั่งจากศรีราชมาบางใหญ่ค่ะ

เล่าทุกการกระทำที่ตัวเองไปได้
กับคนอื่นมาเขาบอกโคตรกลัวเลย

เจ้าของโพสต์ก็เปิดเผยบอกว่าตนขึ้นแท็กซี่
จากศิริราชเพื่อมาลงที่ออฟฟิศ
แถวบางใหญ่ตอนแรกที่ขึ้นมานั่งเนี่ย

แต่พอผ่านไปสักพักโชเฟอร์เริ่มพูดคุย

มีแฟนหรือยัง ตอบปกติก็ตอบปกติอืม

โชเฟอร์เริ่มพูดจาเรื่องลามกขึ้นเรื่อย

ก็เลยแกล้งหยิบมือถือมาโทรหาคนที่ทำงาน

ก็พูดลวนลามขึ้นมาอีก

แล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้เลยค่ะ

คนขับก็ล็อกรถไม่ให้ลงอีก

มันล็อกจากที่คนคนคนขับเขา อาจจะล็อกไว้ อ๋อ

นเนี่ยไม่ให้แล้วก็รีบจ่ายเงินก่อนที่จะปลดล็อกประตู

โชคดีที่เขาไม่ได้รับอันตรายอะไร

กลางวันเลยนะใช่แต่ถ้าเกิดว่าคิดดูว่าเป็นเวลากลางคืน

เพราะไม่รู้เลยว่ารถคันที่เรานั่ง

ขึ้นรถแล้วก็แจ้งคนที่บ้านหรือว่าคนที่ไว้ใจได้

จะได้แบบแก้สถานการณ์ได้อะไรแบบนี้

ส่งไลน์ไปบอกส่งไลน์ไปบอกให้โทรมา

แต่พอคุยโทรศัพท์กับคนอื่นก็ดูหยุดแป๊บนึงนะ
เงียบแต่พอวางโทรศัพท์ก็คือพูดเรื่องต่ออย่างนี้

อะไรนะเนี่ยนั่งแท็กซี่อยู่แท็กซี่อะไรเหรอ

เนี่ยดีโอเคเดี๋ยวแกมารอรับเหรอ

ไม่เคยเจอคุยเรื่องลามกทะลึ่งเลย

นะถ้าเล่าเรื่องผีกับเรื่องการเมือง

แต่คืออย่าเล่าเส้นทางที่เราผ่านไงแม่
คือสมมุติเราผ่านเส้นจตุจักรอะไรอย่างนี้
เออก็ไปเล่าแถวนู่นแถวท่าพระแถวฝั่งทนก็โอเค

แล้วบอกพี่นี่หรือเปล่าตาฝาดแหละ

พี่ไม่ต้องรับหรอกเผื่อเดี๋ยวนี้ขโมยขโจรมันเยอะ
ตอนแรกเห็นเออ เห็นกวักมือมองจากกระจกกระจกข้างบน เป็นคน

แต่หนูว่านะแท็กซี่เจอกันบ่อยๆ

นี่พี่มีผู้หญิงนะสนใจป่ะ
พี่คะหนูสาวขนาดนี้ก็แนะนำผู้หญิงให้หนูเพื่อ

ไม่ใช่แล้วล่ะถ้างั้นหลังนี้เหรอ
บ้านนี่เฉยแม่ อ๋อบ้านประกอบไม่ใช่หลังนี้นะ

ที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเมื่อสาวรายหนึ่งเนี่ย
ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์คนหัวลุกฮะ
กับแฟนเนี่ยได้เช่าบ้านหลังหนึ่งอยู่แถวย่านอนุสวรี

อนุสาวรีย์สองหมื่นบาทบ้านบ้านไม่ถือว่าแพงนะ

พี่เพราะว่าสองหมื่นตรงอนุสาวรีนี่ถือว่าราคาโอเค
บ้านหลังนี้มีรูปแบบบ้านที่แปลกไม่เหมือนที่อื่น
ตรงกลางบ้านเป็นที่โล่งขึ้นไปถึงหลังคา
กูว่าใช่มีสี่ชั้นรวมดาดฟ้า
บนดาดฟ้าเนี่ยมีสารอยู่ด้วยใช่

มันจะเป็นตึกแถวเมื่อก่อนเพื่อนฉันเปิดร้านเสื้ออยู่สยาม

หมายถึงผีที่อยู่ที่บ้านนี่คือเพื่อนเธอเหรอ?

เอาเล่าต่อก่อนเขาเจอยังไง ต่อต่อ

สี่ชั้นชั้นหนึ่งวันนี้กินข้าวชั้นสองชั้นสอง
กลางมันโบไว้ทำไม มันก็คือเหมือนเป็นตึกยาวๆขึ้นไปอย่างเงี้ย ตึกแถวอะ ขึ้นไปตรงกลางเฉยๆอะพี่ มีมี

ไม่เก่าแต่เพื่อนทำให้สวยก่อนตายเนี่ยนะครับ
บ้านหลังก็ยังว่างอยู่เกือบสองปีแล้ว อ่า
หลังจากที่ครั้งครอบครัวย้ายเข้าไปอยู่ในนั้น
เป็นช่วงที่ตรงกับฟุตบอลโลกพอดี

จนกระทั่งบอลจบ
ช่วงก็ประมาณสักวันจบก็ประมาณสักตีสองครึ่ง

น้องก็ได้เดินจากชั้นสองเนี่ยขึ้นไปนั่งเล่น
แล้วก็กลับเข้าห้องนอน ที่ห้อง
เสียงผู้หญิงสองคนคุยกันอยู่ตรงหัวบันได
แต่น้องคิดว่าหูฝาดไปเปิดซาวเพื่อรายการกินข้าวเย็น
คนกำลังกินข้าวเมื่อกี้บอกกินเกี้ยวกับน้ำกินเกี้ยวร้อนอยู่
ซึ่งเป็นเป็นห้องนั่งเล่นกลับเข้าห้องนอนปุ๊บ
น้องก่อระหว่างทางเดินไปเนี่ยนะฮะบ้านพักเนี่ย
ไดน้องชายก็ไม่ได้เปิดไฟทางเดินก็คือ
มันก็จะมีแสงสลัวอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ
กลับมาห้องนอนเสียงผู้หญิงสองคนคุยกันตรงหัวบันได
ไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องแบบนี้ก็เข้านอนตามปกติจนหลับไปได้สักพักหนึ่งน้องชายรู้สึกว่า

เพื่อนฉันชอบดัดจริตไงทำแบบมันเป็นห้องนอนแล้วแบบว่าไม่มีห้อง
กั้นห้องน้ำนึกออกป่ะทำเป็นแบบว่าเออแต่นางตายไปแล้วเธอ

เพื่อลองนึกถึงภาพห้องน้ำที่มีชักโคก
แล้วเวลาเงยหน้าขึ้นไปจะมีหน้าต่างกระจก

สารตรงชั้นดาดฟ้าพอดี

แล้วก็ไม่สามารถข่มตาหลับในเวลานอนคนเดียวได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว
ความรู้สึกมันเหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลา

เพื่อนที่มานอนด้วยกันบ้านก็โดนผีอำทุกคน
ไม่ อีบ้า นะ ไม่ เว้นแม้แต่ตนเองนะฮะ ภาพประกอบน่ากลัวเออเพิ่ง เห็นเนี่ยว่า มีหน้า คน
ตลอดเวลาเกือบสองปีเจอแบบนี้ตลอด

ไม่ตรงเนี้ยมันจะมีอยู่ตรงไอ้สวนลมมันมีอะไรนั่นน่ะ เคยอยู่แถวเนี้ย

ใช่ใช่อ๋อเป็นสวนสาธารณะเหรอ?
มันเป็นซอยรางน้ำแล้วมันจะมีตรงนั้นใช่ไหมล่ะแต่แถว
มันจะมีซอยรางน้ำแล้วก็จะเป็นตึกแถวเข้าไป
ฉันนึกออกเมื่อก่อนฉันไปปาร์ตี้กับเพื่อนฉันบ่อย

ตายสิ ฮะ บล็อกไปแล้วไม่ไหนบล็อกไปแล้วนางบล็อกไปแล้ว แล้วเพื่อนเป็นอะไร แล้วที่บ้านบอกแม่
ก็บ้านนางนั่นแหละเหมือนนางก็เช่าอยู่อย่างนี้แหละ
เป็นบ้านเช่าเป็นตึกตึกให้เช่า
ตึกเขาเรียกว่าตึกให้เซ้งอะไรอย่างเงี้ซัมติ๊งอะไรอย่างเงี้
มันก็จะมีระยะเวลาของมันอยู่กี่ปีก็ว่ากันไป

ก่อนนางเปิด ร้านอยู่ที่ เป็นกระเทยสิ เพื่อน พี่เป็นผู้หญิงไหม

ข่าวใส่ไข่นอนอยู่โรงพยาบาลครับ

ไม่เขาบอกว่าอย่าพูดเลยนอนอยู่โรงพยาบาล

ก็เนี่ยที่เธอนั่งแท็กซี่ยังมีเลย
เรื่องที่คนไทยเป็นแรงงานไทยในอุเบกิสถานนะฮะ
อยากจะกลับบ้านแล้วก็ยังกลับไม่ได้

ทั้งสนามบินแล้วก็ขั้นตอนปรากฏว่า
คนงานพวกนี้เตรียมตัวจะเผา
เผาที่พักตัวเองเพื่อจะได้กลับประเทศไทยเร็วขึ้น
เรื่องนี้กระทรวงต่างประเทศได้รับรายงานจากสถานเอกอัครราชทูต
เพิ่มเติมว่าแรงงานไทยในอุเบกิสถาน
ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน
จึงสร้างความวิตกกังวลให้คนไทยด้วยกันคือยีระยะกับ

ได้ถูกแยกไปกักตัวในสถานที่กักกันเรียบร้อยแล้ว
แต่มีการดูแลรักษามาตรฐานตามมาตรฐานของอุเบกิสถานนะฮะ
ทั้งนี้เนี่ยสารเอกราชทูต
ก็ที่ประจำเป็นทุกกงสุลกิติมศักดิ์ในมอสโค
แต่ว่าเป็นกงศูนย์ของอุเบกิสถานตั้งอยู่ในมอสโค

เพื่อนำคนไทยกลับประเทศ
ทีนี้เขาถ้าใช้วิธีนั้นเนี่ยมันจะกลับไม่ได้
นี่นะคะก็จะมีดิฉันก็มีจดหมายของของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงมอสโกว่า
เรียนพี่น้องชาวไทยและแรงงานไทยในอุเบกิสถาน
ด้วยสถานการณ์ด้วยสถานเอกอัครราชทูตได้ทราบมาว่ามีคนไทยบางคนบางกลุ่มในของท่านเนี่ย
ในในกลุ่มของท่านได้วางแผนประท้วงด้วยการจะเผาแคมป์คนงาน
เพื่อหวังจะออกสื่อไลฟ์สดเพื่อกดดันให้ท่านได้กลับประเทศไทยเร็วขึ้น
สถานเอกอัครราชทูตขอเรียนเตือนเป็นครั้งสุดท้ายว่า
สิ่งที่คิดน่ะผิดและท่านจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้เดินทางกลับประเทศไทย
ด้วยจะต้องถูกจับดำเนินคดีและจำคุกในอุซเบกิสถาน
เป็นเวลาสิบหรือสิบห้าปีนะคะโทษนี้นะคะ
สถานเอกอัครราชทูตจึงขอเตือนท่านด้วยความห่วงใยที่มีเสมอมาว่าให้อดทน
และเรียนรู้และรอเพื่อจะได้กลับบ้าน
แต่ท่านต้องทำตามระเบียบต่างของประเทศที่เขากำหนดไว้
อย่าทำตามใจตนเองมิฉะนั้นทุกอย่างจะต้องกลับไปที่หนึ่งใหม่
เพราะรัฐบาลอุเบกิสถานปฏิเสธคำขอของสถานเอกอัครราชทูตไทย
ขออนุญาตพาท่านกลับมาถ้ามันเกิดเรื่องนี้
อย่าทำอย่าทำตอนนี้ไปเรื่องไลฟ์สดเรื่องอะไรคิดว่าพอเป็นข่าวแล้วจะได้กลับ
ไม่เพราะเขาบอกว่าถ้างั้นตอนนี้ก็เจรจารับแต่ละประเทศกลับอยู่
แต่หมายถึงว่าถ้าสมมุติคุณคุณไปทำคุณจะไม่ได้กลับ
คนที่ไม่เป็นเขากลัวว่าเดี๋ยวจะมาเพราะมันระบาดเยอะไง
คนที่เป็นเนี่ยเขาบอกเขาก็แยกไปแล้วแต่ก็กลัวกลัวกัน
ตอนนี้อยากกลับบ้านกันหมดแหละ ทุกคนอยากกลับ
อืม อ่าดราม่าคอนเสิร์ตเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ใช่ไหมล่ะ

ก่อนไปมีคนทักมานิดนึงได้ไหมคุณบ่าวเท่าเจ้าประจำ

ที่ชอบคุณรถเมย์แหวนเพชรนิ้วนางแยงตานะครับ
อันนี้ข้างขวาของตัวเองใจเย็นนะคะ ของตัวเอง

คุณบ่าวเท่าส่งหาทุกวันนะคะเป็นแฟนรายการตัวยงจริงๆ
อ้าว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น

บอกว่าวันนี้ถึงขนาดนายกออกมาพูดเรื่องนี้กันเลยนะ
กำชับให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดบอกเฮ้ย
อย่าเป็นอย่างนี้อีกเดี๋ยวกลับมากันฮะ

คู่นี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน

ได้แฟนไฮโซหมดเลยเหรอ อืม
ใช่คนไหนไม่ไฮโซทำได้หมดเลย
เขาว่าอย่างนั้น อ่า มากกี้
ล่าสุดอเล็กก็ได้เปิดเผยว่าตอนเลิกกันเนี่ยเป็นห่วงมาก
เราก็พยายามจะบอกว่าคนที่ทั้งใกล้ตัวแล้วก็เวลาออกสื่อเนี่ย
พยายามจะพูดเรื่องนี้อยากจะปกป้องเขา

ทุกวันนี้ยังไม่ได้ไปเริ่มใหม่กับใคร

คนแต่ละคนมันไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว
ตนรู้ว่าเต้ยเนี่ยเขาเป็นคนยังไงแล้วเขาก็ไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น
เลยไม่ได้เอาเกณฑ์เหล่านั้นมาตัดสิน
ตอนนี้ก็ขอให้คุยกันแล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอ

ก็อยู่ใกล้กันไงคุณแม่ถูกไหม
ก็เป็นเรื่องที่คนพูดกันนะ มันก็

อันนี้ก็เป็นหนุ่มพนักงานทำงานถูกต้องไหมล่ะกูเกิล
พี่เหมียวยังได้สามีต่างประเทศต่างชาติเลย
ตายไปแล้วยุ่งกับเขา ไม่
แต่บอกว่ามันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นไฮโซกับดาราไงแม่

รุ่นเราไม่มีไฮโซรุ่นพี่
แต่คุณแม่ไม่ไหวนะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
กิริยามารยาทของคุณแม่ทำให้หนูรู้สึกเสียใจมาก
คุณแม่ไปดึงเสื้อดึงแสงน้องตูมตามอะ

กระทงกระเทยไลน์มาฟ้องหนูเต็มเลย
ดูแม่มดดำสิดูแม่มดดำสิทำแบบน้องตุกบตูมตามได้ยังไง
ตูมตามก็นิ่งปล่อยคุณแม่ทำนะ ไปกันด้วยกันไง
หรือว่าใช้น้ำหอมมันดีขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ใช่ตูมตามถึงขนาดกับหลงไหลต้องดึงเสื้อกันเลย บังคับบัง
คำว่าไฮโซใช้เกณฑ์อะไรในการวัด ไม่รู้อะก็ฉันอ่านตามข่าว
คือสถาปนาคำว่าไฮโซคืออะไร คือเราไม่เข้าใจคำนี้ที่ทุกคนพยายามจะพูด หลักเกณฑ์คือ อะไร สถาปนา ไม่ หลักเกณฑ์นะคะว่า พ่อ แม่หรือปู่เนี่ย

ครอบครัวจะต้องมีแบบว่า มียศถามีศักดินาเป็นที่รู้จักในแวดวง
คือข้อวัดพวกนี้ไงบางทีก็ตอบยาก
ไฮโซเซตี้คือคนที่อยู่ในสังคมชั้นสูงเงินเยอะ

เบรกฮะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องตัดไปถ่ายทอดสดกันนะฮะ